ในช่วงตรุษจีนแบบนี้หลายท่านก็นิยมซื้อทองคำเป็นสร้อยทองเนี่ย

จริงก็อยากจะให้พี่เบิร์ตซื้อให้กับเราสองคนคนละเส้น

เอาแบบบางกรอบไหม

แต่สร้อยเส้นนี้นะราคาสองล้านเก้าแสนบาท
น้ำหนักหนึ่งร้อยบาททองคำ

เอาไปดูไปดูเส้นใหญ่โตโมโหลานมาก

หนักกว่านี้ก็ใส่ ซื้อให้ปุ้ยก่อน สองล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน สองล้านเก้า

แล้วหัวมังกรด้วยโอ้โหมันเป็นความแบบ
เหลืองอล่ามและความเป็นมงคลขนาดนี้
หรือว่าน้ำหนักประมาณสักหนึ่งกิโลครึ่งนะนะฮะห้าง

เป็นห้างเพชรทองชินเยาวราชสาขาดอนหัวล่อ

เขาทำขึ้นมาในช่วงของตรุจีนนะครับนะฮะ

คุณชื่นชีวาหอมสินอายุสามสิบปีเท่านั้น
เขาบอกว่าทางร้านทำสร้อยขึ้นมาเส้นนี้

จริงอยากจะขายด้วยใครซื้อได้เลยนะฮะ

เส้นใหญ่สุดน้ำหนักหกสิบบาททองคำ

บาทเนี่ยแต่ครั้งนี้

แค่ตะขอเนี่ยน้ำหนักทองคือห้าบาท

ในส่วนของค่าแรงของช่างเนี่ยหนึ่งแสน ก็เลยเป็นราคารวมอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าถามจริงเถอะทำขึ้นมาแบบนี้คิดยังไงอะฟังเจ้าของร้าน

จุดประสงค์ที่ทำขึ้นมาเพราะว่าปกติหน้าร้านจะมีสิบบาทยี่สิบบาทค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะรู้ว่า หนึ่งร้อย บาทจะใหญ่และสวยขนาดไหนค่ะ
พอทำออกมาแล้วก็คือสวยมากแล้วก็ใหญ่มากค่ะ

ค่ะ ถ้ามีคนมาติดต่อเจอนี่เราขาย

เพราะบางท่านก็คือมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้น้องยังว่างอยู่ถ้าใครมารับไปได้นะคะ ที่ห้างเพชรทองชินนะคะ

แต่แต่ใส่เส้นเมื่อกี้แล้วโงหัวไม่ขึ้นนะ

แต่ยอม
แล้วคิดดูถ้าเกิดใส่ชุดนี้นะแล้วใส่ถ้อยโอ้โหมันต้องแบบอลังการมาก